คุณผู้ชมคะเมื่อวานที่เราเล่าไปแล้วเห็นภาพแล้ว
โอ้โหน่าหวาดเสียวโดยเฉพาะสาวที่ชอบแต่งหน้าในรถ

ผู้หญิงคนนึงที่เขานั่งเบาะหลังรถแท็กซี่

แต่รถแท็กซี่ดันไปชนท้ายรถคันหน้า

เบรกกระทันหันไอลายเนอร์ทิ่มตาเข้าไป

โอ้โหมันจะตาบอดไหมเนี่ยมันจะหนักไหมเนี่ย

ตอนกู้ภัยไปช่วยคือเลือดไหลออกจมูก

ล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าปลอดภัยนะคะ

คือตาไม่บอดนะคะเพราะว่าไม่ได้ถูกส่วนสำคัญของตา

คือมันไปถูกหัวตาแล้วมันไปทิ้มตรงบริเวณไซนัสนะคะ

เนี่ยก็ยังโชคดีนะคะตาไม่บอดเนี่ยค่ะ
ผู้ที่บาดเจ็บก็คือนางสาวธนพรพรขำอายุสามสิบสองปีนะคะ
เป็นชาวจังหวัดอุตรดิษฐ์เธอก็อยู่เบาะหลังของรถแท็กซี่

พอกระแทกปุ๊บโอ้โหแท่งไอลายเนอร์ทิ้มเข้าไป

ก็เจ้าหน้าที่พาส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ตาไม่บอดค่ะโชคดีมากนะคะ
เพราะว่ามันไม่ไปโดนส่วนสำคัญของดวงตาค่ะ
ล่าสุดคุณหมอบอกแบบนี้นะคะว่า

คือปากกาไอลายเนอร์
ไม่ได้ทะลุเข้าไปในลูกตานะคะ

แต่ทิ่มเป็นลักษณะเฉียง
เฉียงเข้าเนื้อเยื่อที่อยู่ข้างลูกตา
แล้วทะลุเข้าไปในไซนัส

หูคอตาจมูกมารักษาร่วมด้วย
แต่คุณหมอยืนยันเบื้องต้นว่า

เส้นประสาทตาไม่ได้รับความเสียหาย
ยังมีการมองเห็นที่ดีได้เหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าคุณหมอก็ฝากบอกทุกคนค่ะว่า

ทุกที่นั่งไม่ว่าคนขับหรือผู้โดยสาร

แล้วก็อย่าแต่งหน้าในรถ
อันตรายโดยเฉพาะอะไรที่อยู่ใกล้ตา

ผู้บาดเจ็บคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามาจากต่างจังหวัดนะคะ

อุปกรณ์แต่งหน้ามันก็แหลมทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะดินสอเขียนคิ้วไอลายเนอร์

มันก็มีมันก็มีไอ้นี่ของมันไง
อันที่เป็นส่วนที่เป็นพลาสติกอะไรของมันแท่งของมัน
ใช่

ถือว่าหญิงสาวที่ประสบอุบัติเหตุก็โชคดี
ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปถึงเร็วแล้วก็ช่วยเร็วนะครับ

บอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันแถวดินแดง

อยู่ในสภาพอายไลเนอร์ทิ่มทะลุเข้าไปที่ดวงตาข้างซ้าย
แท่งไอลายเนอร์ที่เห็นออกมาเนี่ยเหลืออีกแค่ไม่กี่เซนติเมตร
โอ้ยคือเกินครึ่งแท่งใช่แบบ

เลือดออกทางจมูกนะ
แต่ว่าหญิงสาวตอนนั้นไม่ได้ร้องโอดโอยเลยนะครับ
มีสติยังคุยตอบโต้ได้
มีญาตินั่นแหละก็คงจะเป็นเพื่อนที่มาด้วยกันนั่นแหละ

คุณธนพรเขายังไม่เห็นสิ่งที่เข้าไปทิ้มดวงตาตัวเอง
แต่คนอื่นเห็นไงคนอื่นตกใจแทน
เราเห็นเรายังตกใจเลยใช่นะฮะ
คุณธนพรก็อาจจะแบบรู้สึกเจ็บปวดแต่ว่า ยังไม่รู้มันเข้าไปลึกอะไรขนาดไหนนะครับ
คุณสุชีพเจ้าหน้าที่ของป่อเต็กตึง
พอเห็นก็เลยเอาผ้าก๊อตไปพันไว้ที่ดวงตา

เพื่อยึดไม่ให้มันขยับขยื่นหรือว่ามันอาจจะหลุดออกมา

บางคนคิดว่าถ้าเจอแบบนี้ต้องช่วยดึงออกเลย

ไม่ได้นะเขาก็ยึดเอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็พาตัวไปส่งโรงพยาบาลราชวิถี

ก็ทราบว่าไอลายเนอร์ที่ทิ้มเข้าตาไม่โดนจุดสำคัญตาไม่บอด

แต่ว่าตอนนี้คนเจ็บยังเจ็บจี๊ดที่ดวงตาอยู่
ใช้ผ้าก๊อต ทำเหมือนกับเป็นม้วนแข็งนิดนึง
ประคองให้ อายไลเนอร์เนี่ยมันไม่ขยับ
แล้วก็โดยใช้ทันตปอแปะแปะไว้ไม่ให้ขยับขยื่น

ก็ถ้าเกิดขยับขยื่นหรือว่ามันหลุดออกมา
เราก็ไม่รู้ไงว่าตรงนั้นมันจะมีการเสียเลือดออกมา

ตรงที่ชักเอาอายไลเนอร์นั้นออกมา

จนไปถึงมือหมอให้มือหมอจัดการต่อไป
ทำงานมายี่สิบกว่าปีนี่

ลักษณะแบบนี้ที่ว่ามีสิ่งของแปลกปลอม
เข้าไปใน ร่างกาย
แล้วก็ตรงยิ่งว่าตรงทิ่มเข้าไปตรงหัวตานี่

จากการเป็นยังไงหลังจากที่เห็นทีแรกนะฮะ
คิดว่าต้องเสียดวงตาหรือว่าตาบอดอะไรประมาณนั้นแน่เลยครับ

โหขณะกู้ภัยยังบอกว่าทำงานมายี่สิบกว่าปี

ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ จริงนะคะ

ก็บอกว่ารับคุณธนพรกับญาติมาจากหมอชิดนะคะ
ไปส่งโรงแรมแถวประตูน้ำนะคะ
แต่พอไปถึงสามเหลี่ยมดินแดงอะค่ะ

ก็ได้ยินเสียงคุณธนพรเนี่ย

ตกใจสิไอเลเนอร์ทิ่มเข้าไปครึ่งหนึ่งอย่างนั้นนะคะ
เขาก็เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง

คนขับแท็กซี่ก็ยอมรับว่าขับประมาท

แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำให้บาดเจ็บขนาดนี้นะคะ

แต่พอกลับมาเราเลี้ยวขวา
วิ่งวิภามาเลี้ยวขวาดินแดง

สิบ สามสิบ สามสิบ เศษๆนิดๆประมาณ

แต่ทีนี้รถมันมันช่วงจังหวะรถมันไหล
คันหน้ามันไหลเราก็ตามไปเรื่อย
แต่ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเหตุการณ์มันเป็นอะไรนะ
เพราะว่ามันเป็นตู้ทึบมันบังเนาะ

ในเมื่อมันบังปั๊บไอ้ข้างหน้าเขาจอดหรือว่าเขาอะไร
เราก็ไม่รู้อีกคันหนึ่งอะ

เพราะว่ามันห่างกันแค่ห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยมันไม่ทัน
ตอนนั้นเราทราบไหมพี่ว่าผู้โดยสารของเรากำลังแต่งหน้า

เราทราบตอนไหนที่ที่ผู้โดยสารเราบาดเจ็บเราทราบตอนไหน

ผมก็เฮ้ยผู้โดยสารเป็นไรหันไปดู
เอ้า ทิ่มเข้าไปในตาทีแรกผมนึกว่าตาบอดนะ

เลยก็เรียกไอ้กู้ภัยกู้ภัยก็มา
มาคันแรกก็ไปไม่ได้ไปส่งไม่ได้
ก็ต้องรออีกคันหนึ่งเพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์เนอะ

ไปเห็นเขาก็โอเคเขาก็ยิ้มแย้มเนอะ

ผมก็บอกอืมอันนี้ก็ประกันเขาเคลียร์อยู่แล้วเนาะ

ต้องให้เขามาเคลียร์ที่โรงพัก

ก็แจ้งข้อหาประมาทขับรถโดยประมาท

ก็นี่แหละค่ะอย่างที่คนขับแท็กซี่บอกล่ะค่ะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

ณฑาร้อยเวรเจ้าของคดีก็บอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเรียกตัวคนขับแท็กซี่เข้าให้ปากคำเรียบร้อยแล้ว

อยากจะดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายอะไรแบบนี้

อย่างน้อยก็สบายใจระดับหนึ่งว่า
ไม่ถึงขั้นดวงตา

ใช่ยังโชคดีมากนะคะ